ผู้หญิงคนนี้น่ะต้องระวังนะ ทำทีมาขอเลือกแหวน แล้ว
ฉวยจังหวะฉวยโอกาสเอาไปสามวงเท่านั้นเองกว่า
บาทครับนี่ฮะคนนี้อ้าวอ้าวร้านเพชรเขาเตือนกันนะดู
เอาไว้นะ แล้วเธอมีหมายจับในหลายท้องที่ทีเดียวครับ ผู้ใช้
กำลังพูดคุยอยู่นะครับแล้วเตือนภัย ว่าผู้หญิงนะครับ ผิวออก
ดำแดงหน่อย รูปร่างประมาณนี้ สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับอายุก็สักประมาณสี่สิบเจ็ดปีได้ เธอเป็นมิจฉาชีพครับ
แจ้งความไว้แล้วล่ะทางกองพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วล่ะ
คือถ้าสังเกตจากคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนเลือกแหวนคุณผู้ชมดูดีนะ
สังเกตว่าผู้หญิงคนนี้นะทำทีขอดูแหวนจากผู้เสียหายสองวงนะครับ
แล้วก็ลองสวมนะครับนิ้วละวงแต่ไอ้จังหวะถอดคืนเนี่ยคืนวงเดียวคุณผู้ชม
คืนวงเดียวครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นที่ร้านเพชรของผู้เสียหาย
เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยลงมือมาแล้วหลายครั้งมีหมายจับในหลายท้องที่ของกรุงเทพมหานคร
ล่าสุดแจ้งความไว้ที่สนบางพลัดครับคุณผู้ชม นะครับผู้เสียหายเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยนะ วันที่เท่าไหร่ครับแปดมิถุนายน
ที่ผ่านมานี้เองผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้าน
ทำทีบอกอยากจะซื้อแหวนเพชร ยี่สิบห้าวง อ้างบอกว่าเพื่อนำไปขายต่อที่ต่างจังหวัด
แล้วก็นั่งเลือกแหวนอยู่เกือบชั่วโมงครับตกลงจะขอจ่ายเงินในอีกสองวัน
กระทั่งถึงวันนัดโอนเงิน เอ๊ะ ติดต่อไม่ได้อะ จนมาพบ ข้อมูลใน รายการสินค้าว่า เขาขี่ มอเตอร์ไซค์นะคะที่บ้านนะคะจะเข้าบ้าน นะคะ
แหวนเพชรในรายการที่เอาไปให้เลือกนั่นน่ะ หายไปสามวงครับก็เลยมาย้อนดูกล้องวงจรปิด
ตรวจอย่างละเอียดจนพบว่าโอ้ยทำทีมาเลือกซื้อนะครับแล้วคืนไม่ครบนี่
เข้ามาเนี่ยเขาก็ เขาขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ มาที่บ้านนะคะ แต่เขาอะเขาบอกว่าเขาอะ
อยู่เหมือนอยู่เกาะพงันหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะอยู่สุราษฎร์ค่ะแล้วเขาอะ
ก็ขึ้นมากรุงเทพเพื่อที่จะมาซื้อของแล้วเอาลงไปขายที่นู่น เราสงสัยแต่วันแรกแล้วแหละ
พอเขากลับไปเราก็เราก็เอาวิดีโอย้อนมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูกล้องวงจรปิด
เหมือนกับเรายังไม่ได้ปักใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์อะเราก็เลยดูเราก็ผ่านผ่าน
ก็แบบก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เออเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ถ้าวันเสาร์เขาก็จะโอนหรือไม่โอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันเสาร์จริงๆเขา
เขาไม่โอนแล้วเขาก็แต่เขายังติดต่อนะคะเขาบอกเออขอเลื่อนไปวันอาทิตย์
แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยเราเราเช็คแล้วเราก็เออเห็นแล้วว่าเออมันมีจังหวะที่เขาหยิบ
เราก็มาเช็คของเออตรงกันกับกล่องที่เขาจับนั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยรู้
เอาคุณผู้ชมมาดูอีกทีที่ว่าแหวนที่หายไปลักษณะแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับแหวนที่ถูกขโมยนะ อ่า
บาทครับโอ้วงกลางสวยคุณวราพร แหวนเพชรนะครับประกบปรินซ์อะไรนะ
มีน่าล่ะสวย อีกวงหนึ่งเล็กหน่อยฮะแต่ก็สวยครับ
แหวนเพชรเม็ดเดี่ยวเตยหัวใจ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
โอ้โหสามวงไปแล้วคือผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมครับ
ทราบชื่อคนนี้เนี่ยที่อยู่ในกราฟิกของเราเนี่ย
ชื่อนางสาววาลิพา ภูมิลำเนาเธอเป็นคนนนทบุรีครับ
จะก่อเหตุนะครับขโมยทองรูปภัณฑ์จากร้านทองแห่งหนึ่ง
แล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ด้วยนี่นี่ ชัดเจนเลยนะคะ
ตำรวจสนสำเรย์อยู่ระหว่างการติดตามตัวด้วยนะครับ
จากนี้ยังพบว่ามีหมายจับคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์
โอ้โหที่ไหนบ้างสอนอทุ่งมหาเมฆสอนอสมเด็จเจ้าพญา
ก็วิงวอนประชาชนที่ทราบเบาะแสหรือรู้จักเธอหรือเห็นเธอ
หรือแม้กระทั่งจะเคยโดนเธอหลอกเคยโดนเธอขโมยของนะครับ
ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะครับเพื่อจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
หลายท้องที่ทีเดียว นี่แสดงว่าตระเวนตามร้านเพชรร้านทองเลยนะคะ
แล้วทำทีเป็นซื้อแบบเดียวกันเลยนี่แหละค่ะตอนนี้กำลังติดตามล่าตัวอยู่นะคะ
ใครมีเบาะแสก็แจ้งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ